ขอนแก่นตอนนี้นะคะชาวเน็ตเขาแชร์คลิปคลิปหนึ่งค่ะ
บอกว่าเป็นคลิปลักษณะผู้ชายนะคะ
เสื้อสีแดงกระหน่ำตีคู่กรณีด้วยไม้ยาวเนี่ยนะคะ
แล้วหลังจากนั้นทำให้คู่กรณีบาดเจ็บเย็บเป็นร้อยแผลเลยนะ
ไปทำงานไม่ได้ตอนนี้ได้รับความเดือดร้อนเนี่ยนะคะ
เป็นคลิปที่คนเห็นเหตุการณ์ถ่ายเอาไว้ตีเท่าไหร่ก็ไม่พอใจสักที
ผู้ชายคนนี้นะคะนอนอยู่ที่พื้นแล้วและเลือดเนี่ยอาบเต็มหน้าเลยนะ
มีบางช่วงเนี่ยพยายามยกมือยกมือห้ามเลยนะ
บอกพอแล้วอย่าตีพี่อย่าตีพี่เนี่ยนะคะ
จากนี้ก็มีภาพนิ่งด้วยภาพนิ่งเป็นลักษณะรอยแผลหลายแห่ง
ปรากฏบนใบหน้าของผู้ชายที่ได้รับบาดเจ็บ
ข้อความระบุแบบนี้ค่ะจับคนร้ายยังไม่ได้เลย
เย็บเกือบร้อยเข็มเขายังทำงานไม่ได้
ต้องดูแลลูกที่พิการอีกตอนนี้ลำบากมาก
เหตุเกิดที่ขอนแก่น
ชัชวัลนนเขียวผู้บาดเจ็บตอนนี้
อาการดีขึ้นตามลำดับนะคะสำหรับอาการของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
แต่ว่ายังมีร่องรอยบาดแผลที่ถูกเย็บอยู่เลยนะคะ
บอกเพียงว่าก่อนเกิดเหตุ
คนที่บาดเจ็บตอนนี้คือเสื้อสีน้ำเงินเนี่ยนะคะ
มาพูดคุยกับทีมข่าวเราได้แล้วพาไปดูที่เกิดเหตุด้วยนั้น
บอกว่าตอนเกิดเหตุนายสิริศักดิ์พรมเดช

อาสาไปตามหารถจักรยานยนต์ที่รุ่นน้องเนี่ย
ไปแล้วไม่เอามาคืนเอ๋บอกว่าเดี๋ยวไปตามมาให้
ตอนนั้นตกลงกันแค่นี้ว่าเอ๋ไปตามมาให้
แต่ไม่ได้พูดคุยกันเรื่องเงิน
แต่พอเอ๋ไปตามรถจักรยานยนต์มาได้
เอามาคืนปุ๊บขอเงินห้าร้อยบาท
อ้าวตอนแรกไม่ได้ตกลงกันแบบนี้

และหลังจากนั้นนะเอ๋ชวนไปดื่มสุรา
ดื่มไปดื่มมาพูดคุยไปพูดคุยมา
บอกว่าเอ๋เอาไม้มาหัวตัวเองเลย

แล้วมันยังจะเอากระถางมาทุบหัวผมอีกเนาะพยายามฆ่าเลยล่ะครับ ผมดูคลิปตัวเองโอ้มันเล่นผมไม่ยั้งมือเลย อืม ผม ไม่เข้าใจว่าผมพูดผิดทำผิดตรงไหน

เอาไปถามแม่ของเอ๋นะคะนางเพชรพรมเดช
แม่ของเอ๋ให้ข้อมูลที่ขัดแย้งกับผู้บาดเจ็บอยู่พอสมควรนะ
แม่ของนายเอ๋บอกว่าหลังเกิดเหตุลูกชาย
ออกจากบ้าน ไปเลย หาย ไปเลยไม่ ได้กลับมา อีกนะคะเฮ็ดย่างใส่ส้มตาล ใส่ปลาใส่ไข่พันหนึ่ง
แต่โทรมาหาเหมือนกันบอกว่า
เอ๋เอ๋ไปตีคนมาเมื่อคืนโมโห
อีกฝ่ายเขาไม่ยอมจ่ายเงินให้หนึ่งพันบาท
หลังจากเขาว่าจ้างให้ไปตามรถกลับมาให้
กลับมานอกจากไม่ให้เงินเขาก็บอกว่าเดี๋ยวพาไปเลี้ยงเหล้า

เอ๋ไป เขาบอกว่าเอ๋ถูกตบหัว
แล้วก็ถูกพูดจาไม่ดีใส่ก็เลยก่อเหตุขึ้นนะคะ
ขณะนี้เอ๋อยู่ที่กาลสินแม่บอกแบบนี้
ซึ่งเธอก็บอกว่าลูกรีบเข้ามอบตัวนะ
โดยลูกชายเคยต้องโทษในคดียาเสพติดมาแล้ว

และไม่มีพฤติกรรมกลับไปยุ่งเกี่ยวยาเสพติดอีก
ที่ ผ่านมา ก็ไม่เห็น ลูกชาย ไปมี เรื่อง ชกต่อยถ้าคน หาย ลูกจ้างก็ ตาม ก็ตาม
หรือลักษณะเป็นอันทภาณในชุมชน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะลูกต้องการเงินค่าจ้าง
ที่ช่วยไปทวงรถจักรยานยนต์มาให้
เพื่อเอามาให้แม่เป็นค่าเช่าบ้านเท่านั้นเองค่ะ
ขณะที่ชาวบ้านบอกว่านายเอ๋ไม่ได้มีนิสัยอันทภาณ
เป็นคนเงียบไม่วุ่นวายกับใคร
ในชุมชนไม่เคยเกิดเรื่องเกิดราวลักษณะนี้
ทุกคนอยู่ด้วยกันอย่างสงบสุขช่วยเหลือกัน
รวมทั้งตัวผู้บาดเจ็บเองก็ใช้ชีวิตในชุมชนปกติเหมือนคนทั่วไปเลย
ดูแล้วทั้งคู่ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางใจกับใครในพื้นที่ด้วยนะคะ
แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคงเป็นเพราะความโมโห
วกกับฤทธิสุราที่ทำให้ขาดสติ
ด้านคดีค่ะพันธุ์ตำรวจเอกยุทธนางามชัด
ผู้กำกับการสอบสวนสพเมืองขอนแก่น
บอกว่าตอนนี้เร่งรวบรวมพยาหลักฐานในการออกหมายจับในเอ
ข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นนะคะ
ซึ่งจากพฤติการของนายเอ๋เจตนาทำร้ายที่ศีรษะเพียงจุดเดียวเท่านั้น
ทางตำรวจจึงมองเจตนาในฐานความผิดดังกล่าวก็คือพยายามฆ่าค่ะ